ทั้งห้าคนอืมแต่คุณลุงเจ้าของบ้านเนี่ยโอ้โห
แกไม่ยอมไปแกจะไม่ยอมไปโรงพยาบาล มี แก
ควายสิบสองตัวแกบอกใครจะดูแลควายควายสิบสองตัว
มูลค่าเนี่ยครึ่งล้านได้นะห้าหกแสนนะนี่ฮะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่บอกไม่เป็นไรเจ้าหน้าที่ด่านหน้าทุกภาคส่วนทำได้ทุกอย่าง
เดี๋ยวเลี้ยงควายแทน เดี๋ยวสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเลี้ยงควายให้ลุง ค่ะ
ขอให้ลุงไปโรงพยาบาลก็พอ โอ้โหเจ้าหน้าที่น่ารักมากนะคะ
นี่เห็นไหม แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าผมมือใหม่ในการเลี้ยงควายมันไม่ง่ายนะคะ
วุ่นเมื่อคืน หายไปตัวหนึ่ง มันวิ่งหลุดออกไปตัวหนึ่ง ใช่
แต่ว่าไล่ต้อนจนมาเนี่ยนับแล้วนับนิ้วแล้วครบฮะครบ
สิบสองตัวครับนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่เห็นชุดข้าราชการ

ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขเทศบาลตะบนชนแดน
นะครับพอสุรชาติเมืองเป้นะ
บอกว่าบ้านนี้เนี่ยเขาอยู่กันห้าคนอยู่ตำบลชนแดน

พ่ออายุห้าสิบเอ็ดแม่ห้าสิบ

ทีแรกเนี่ยเขาจะไม่ไปรักษากัน

มีระบบดูแลกักตัวอะไรให้
แต่ว่าเขาจะไม่ไปกันเขาเป็นห่วงควายสิบสองตัว
บอกโอ้โหห้าหกแสนไม่อยู่บ้านกันเลยห้าคนทำยังไง
สุดท้ายพอสุรชาติบอกว่าเอาอย่างนี้
บอกลุงเจ้าของควายว่าไม่ต้องห่วงควาย
ผมรับปากเลยทั้งตัวผมด้วยเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วย
สลับผลัดเปลี่ยนกันมาให้อาหารให้น้ำเฝ้ายามแบบ
เวรเฝ้ายามดูแลควายเลยอะ
เดี๋ยวจะดูแลให้จนกว่าจะหายป่วยเลย

สุดท้ายเนี่ยผู้ป่วยยอมไปฮะยอมไปกันทั้งบ้านเลย
ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแลตรงที่บ้านแกให้
รวมทั้งควายด้วยแหละครับจะเหมือนเหมือนกับไปไปเลี้ยงควายให้แก

นอกจากไปเลี้ยงควายให้อาหารควายแล้ว
เข้าไปดูทุกสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
ในหนึ่งวันนี้ไปเลี้ยงกี่ครั้ง
โดยที่พอกองศูนย์ไปเลี้ยงเอง
ไปเองนะครับผมจะไปกับน้องในทีมงานแหละ
ไม่ได้ไปคนเดียวครับก็ไปด้วยกันทั้งหมดแหละไปช่วยกัน
เหมือนกับไปเรียนรู้ธรรมชาติด้วย

พอสุรชาติบอกว่ามาเลี้ยงให้สองวันแรกก็พอราบรื่น

เอาฟางเอาย่าเอาอะไรให้เอานงเอาน้ำให้
มาวันที่สามเนี่ยมันหลุดออกไปจากคอก
แล้วหลุดตอนค่ำฮะพอกับเจ้าหน้าที่กับเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นสิบคน
ไล่ต้อนควายเข้าคอกสุดท้ายนับได้ครบสิบสองตัว
ท่ามความโล่งใจของทุกคน
ไม่งั้นลุงแกกลับมาแล้วยุ่งเลยควายไม่ครบเนี่ยนะฮะ

คุณลุงก็กลับมาแล้วนะบางตัวนี้เจ้าหน้าที่เขาบอก
เขาเลี้ยงไปเลี้ยงมาเขาก็รักเลยนะ สนิทเลยนะ ไม่มีไม่มี
ไม่รู้ชื่อเดิมมันชื่ออะไร ชื่อเดิมมันชื่ออะไรก็ไม่รู้
ส่วนครอบครัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คนอยู่โรงพยาบาลอีกสองคนอยู่ศูนย์พักคอย
ส่วนลุงเจ้าของควายวันนี้หายแล้วฮะ
เจ้าหน้าที่อนุญาตให้กลับบ้านนะยังไม่ได้หายดีนะ
คุณลุงก็เลยสบายใจ ได้กลับมาดูแลควายรักษาตัวที่บ้านด้วย
ส่วนเจ้าหน้าที่ท่านก็ไม่ต้องไปดูแลควายให้แล้ว ค่ะ
เพราะว่าคุณลุงก็ยังไม่หายดีเขาต้องกักตัวที่บ้านต่อค่ะ
โอ้โหก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ค่ะทำได้ทุกอย่างจริง